ปกติไก่ต้มน้ำปลาเขาจะต้มกันเป็นตัวใช่ไหมคะ
แต่ว่าเราอะจะใช้เป็นน่องติดสะโพก ลูกค้าก็จะบอกว่าไก่นุ่มค่ะ แล้วก็ทานกับข้าวมันราดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยเข้าเข้ากันดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์นะคะ เป็นเจ้าของร้านไก่ต้มน้ำปลาบางจานค่ะ
ค่ะแมลงปอค่ะทำด้วยกันค่ะ
ทำไมถึงใส่ชุดนี้เล่าให้ฟังหน่อย
สารฝันวัยเด็กค่ะตอนเด็กอยากเป็นพิตตี้
ก็เลยเป็นที่มาก่อนพิตตี้ขายไก่ต้มปลาค่ะ
เกือบทุกวันค่ะ มันก็จะมีชุดพริตตี้ด้วย แล้วก็แบบเป็นชุดแบบเซ็กซี่
ซ็กซี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ เซ็กซี่กว่านี้เหรอ
เป็นเซ็กซี่เซ็กซี่แวบซ้ายแวบขวาอะไรอย่างนี้ค่ะ
คำว่าบางจานมาจากบางจานก็ไก่บางจานก็หมูค่ะเพราะเราขายสองอย่าง
ที่เมย์จะนำเสนอก็คือจะเป็นบางจานดูโอค่ะ

ข้าวมันให้ลูกค้านะคะสองถ้วยค่ะ
มีไก่เป็นกับข้าวนะคะแล้วก็น้ำซุปแยกให้
ซึ่งชุดนี้พิเศษนะคะ จะเสิร์ฟน้ำจิ้มด้วยกัน สาม ชนิดด้วยกันค่ะ
คือน้ำจิ้มเต้าเจี้ยว น้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็ซีอิ๊วหวานค่ะลูกค้า
แล้วก็ก็จะได้น้ำสมุนไพรสองแก้วนะคะ
เมนูถัดไปค่ะ เป็นเมนูหมูสามชั้นต้มน้ำปลานะคะ
ปกติแล้วเราก็สามารถทานกับข้าวมันก็ได้

นั่นก็คือข้าวสวยหอมมะลิอัญชัน

ซีฟู้ดของทางร้านนะคะสดใหม่ทุกวันนะคะ
และอีกเมนูหนึ่งค่ะเป็นเมนู signature นะคะ

ทางร้านจะเสิร์ฟไก่ที่เป็นน่องติดสะโพกทั้งชิ้นให้ลูกค้าเลยนะคะ
ชวนทุกท่านนะคะมาลองชิมนะคะ

ฝากไก่ต้มน้ำปลาบางจานไว้ในอ้อม
อ้อมใจด้วยนะคะ โอ้โห ไม่รู้จะโฟกัสที่แม่ค้าหรือไก่ดี ดูเหลืองๆน่ากินเหมือนกัน